จากวิกหมอชิดส่งเข้าประกวดมา

จากความทุ่มเทในเรื่องของการแสดงและเกี่ยวกับบทพูดในละครที่เขาใช้ภาษาในยุคโบราณ
เรื่องฟิตหุ่นรูปร่างกำยำให้สมกับเป็นคุณหลวงคนโบราณเขาบอกว่าต้องตัวใหญ่ล่ำใช่ไหม
ให้สมกับบทบาทเขาหน่อยไมค์ก็บอกเต็มที่ไม่แพ้ใครเลยพี่
งานนี้นะคะรูปร่างของตัวเองเนี่ยดูแลให้เต็มที่แล้วแต่พอต้องมาใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นหรือบางฉากเนี่ย
หลายคนก็ลุ้นบอกว่าแทบจะไม่ใส่กันอยู่แล้วนะใจบางกันหมดแล้วนะคะ
ถอดเสื้อโชว์หุ่นก็หลายฉากเหมือนกันไม้เขาทุ่มเทสุดตัวถึงขั้นฟิตเกินไปนะ
จนฝ่ายเสื้อผ้าบอกว่าไม้เผาหน่อยนะเพราะว่าอะไรอาทิตย์หนึ่งเจอกัน
เอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนไซส์อีกแล้ว จะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะอ๋อมันแบบไหลเลย เนาะ
ด้วยความที่มันเป็นพิเรียดแล้วตอนกลางคืนคุณหลวงเขาไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า

คนจะแซวเรื่องหุ่นเราเยอะไหมว่าเราแบบโอ้โหเราพร้อมถอดตลอดเวลา
ก็เป็นการกดดันน้อง
เวลาน้องมาก็จะแบบโอ้โหพี่ไมค์ไปเล่นมาอีกแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมต้องไปเล่นแล้วอะไรอย่างนี้
เสื้อผ้าเริ่มบ่นแล้ว
บอกพี่ไมค์ไปทำอะไรมาเสื้อใส่ไม่ได้อีกแล้ว

เมื่อกลางคืนคุณหลวงก็ใส่เสื้อแต่เป็นเสื้อแบบซีทรู
ของผู้ชายในสมัยก่อนก็เซ็กซี่ครับ

บ่าวทุกคนก็แซ่บ นะครับมีบ่าวแซ่บทุกคน
แซ่บตั้งแต่บ่าวยันคุณหลวง

เป็นยกเรือนสมัยก่อนมันไม่มีแอร์คุณ

คุณหลวงเขาจะนอนเขาก็ถอดเสื้อเป็นเรื่องปกติ
นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องควรทำแล้ว
คนต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะพ่อหนุ่มแบรี่ณเดชนคุกิมิยะ
ครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสมารับละครพีเรียสหลายคนจับตามองนะ
กับบทบาทออกหลวงอินทราชพักดีจากลายกินรีนี่
คุณผู้ชมแค่เห็นฉากฟิตติ้งทำเอาแฟนฮือฮาเลยนะ
เพราะว่าณเดชน์เนี่ยเขาจัดเต็มหลวงอินได้แบบ
หล่อทั้งเข้มกล้าวใจสุด
ทางผู้จัดก็เหมือนจะรู้ใจแฟนละครอย่างเราอะเนาะ
ก็เลยเสิร์ฟลุคนี้ของณเดชน์ออกมาให้ได้ชมเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ
เนี่ยทำให้เราได้เห็นแบบหุ่นล่ำซิกแพคเน้นนะคุณผู้ชม
พี่แจ๊คอยากจะเป็นตังค์เหรอคะให้ณเดชน์นั่ง

เออคุณผู้ชมเอาอย่างนี้แล้วกันนะ

เพราะว่านอกจากจะได้ฟินกับบทบาทของณเดชน์และยายา

ก็น่าจะมีฉากอวดหุ่นของหลวงอินนี่แหละ

โหมาเป็นต่อเรื่องนี้เลยนะคะ
เจ้าพบกับพี่หมื่นโป๊ปคุณผู้ชม
ที่เล่นละครบุเภสันนิวาสต้องยอมรับเลยนะคะ
ฉากไหนฉากนั้นมานะคะนอกจากรอยยิ้มหวาน
ของพี่หมื่นโป๊ปแล้วนะคะก็ซิกแพคนี่แหละค่ะ
ที่ทำให้อเจ้าเราแบบใจเต้นกระชุ่มกระชวยซะละเกินเนี่ยค่ะ

มันเป็นกล้ามที่มันเป็นแบบธรรมชาติมาก

การันตีว่ามีแน่นะคะ
รับรองว่าฟินน้ำมงน้ำหมักกระจาย

สมัยบุภเพเขาก็มาว่ามันก็มีบางซีน
เพราะว่าบางซีนไฟมันแรงมาก
มันก็ต้องใช้ช่วยเพื่อให้ หนังมันดูนิดนึง

แต่ตอนนี้คือเอาจริงนะไม่ไหวแล้ว

จริงฟิตฟิตอยู่แต่ว่าจะทำให้เป็นเหมือนแบบ
เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วยาก

ฟิตก็คือเราก็คือดูแลตัวเองเหมือนเดิมเลย
แต่แค่ว่ามันไม่มีถอดเสื้อแค่นั้นเอง
ว่าแล้วดิฉันก็ขอย้อนยุคไป
นี่เขาพีเรียสนี่ลิเก

นี่ก็ไม่สงสารเลยปล่อยเลยตามเลย